เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่นักแสดงสาวหน้าสวยอย่างโฟกัสจิรกุลกันบ้าง
ปกติเนี่ยนะเราเห็นเนี่ยน้องโฟกัสผมยาวหวานสวยใช่ไหม
แต่ว่าล่าสุดชาวเผือกต้องตกกระใจนะคะเมื่อเหลือไปเห็นในอินสตาแกรมอีกหนึ่งลุคของเธอ
แต่บอกเลยว่าลุคนี้เธอมาพร้อมกับเรื่องราวดีนะจ๊ะ
เนี่ยคุณปกติผมยาวผิวขาวสวยนะคุณนะ

แต่ก็ทำเอาเหล่าฟอลลอเวอร์ถึงกับประหลาดใจเมื่อนางเอกสาวโฟกัสเจียรกุลลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคตัดผมสั้น
พร้อมกับโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรม
แต่ว่าพอเลื่อนลงมาอ่านแคปชั่นข้อความแล้วก็ต้องร้องอ๋อพร้อมกับปรบมือให้กับความใจบุญของเธอค่ะ
เพราะนอกจากจะสวยภายนอกแล้วใจยังสวยอีกด้วยนะคะ
ซึ่งเธอได้โพสต์อธิบายถึงสาเหตุที่ยอมใจอ่อนตัดผมสั้นในครั้งนี้
ทรงผมแม่ไม่ปลื้มแฟนไม่ชอบฮ่าฮ่า
และติดแฮชแท็กว่าเพิ่มเติมนะคะผมที่หั่นไปกัสเอาไปบริจาคผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ
เพราะผมค่อนข้างยาวน่าจะนำไปทำวิกผมได้อยู่ค่ะ
ซึ่งก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความใจบุญของสาวโฟกัสกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ทำสิ่งที่สวยงามขนาดนี้คุณแม่และหวานใจหนุ่มเจมส์กิจเกษมไม่เปิดไฟเขียวให้ไม่ได้แล้ว
และทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีของเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะสาธุ